ท่านประธานที่เคารพดิฉันวันวิภาไม้สน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชี
รายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนปีกแรงงาน

ในมาตรา สิบสอง ของกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์นะคะในปีงบประมาณหกห้านั้น
แม้ในภาพรวมจะเพิ่มเติมนะคะ
แต่เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด
ที่มีผู้คนตกงานและมีภาวะยากจนมากขึ้น
รวมถึงการประมาณการรายได้ภาษีของรัฐ

ดังนั้นแนวทางการทำงบประมาณในปีนี้
ควรมุ่งที่จะส่งเสริมงบที่อุดหนุนสวัสดิการประชาชน
ลดงบส่วนเกินที่ไม่จำเป็นลง
เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจของกระทรวง
ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้น
อย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรม

ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอนโยบายด้านการพัฒนาสังคม
ให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขเพิ่มประสิทธิภาพ

ระบบการบริการทางสังคมฟังแล้วดูดีทีเดียวค่ะ
แต่ก็พบว่ามีส่วนเงินอุดหนุนหลายตัวที่ไม่เพิ่มขึ้นเลย
อีกทั้งบางส่วนก็ถูกปรับลดลงอีกด้วย นะคะ
ตัวอย่างนะคะอย่างสไลด์ที่ฉันขึ้นให้เห็นนี่เลยค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
กรมพัฒนาบทบาทสตรีหรือกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
งบที่ควรเพิ่มกับถูกตัด
แต่งบที่ควรตัดกลับยังคงอยู่

งบประชุมนะคะยังคงมีมากและสามารถตัดได้อีกนะคะ
เราพบว่าแม้จะมีการปรับลดงบประมาณในส่วนนี้ไปบ้างแล้วจากสำนักงบประมาณนะคะ
แต่ก็พบว่างบประชุมยังคงสูงอยู่
ถ้านำงบดำเนินงานที่ระบุว่าเป็นงานจัดการประชุมและเบี้ยประชุม
ของห้ากรมที่เกี่ยวข้องกับการจัดสวัสดิการให้ประชาชนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกรมกิจการผู้สูงอายุหรือกรมพัฒนาบทบาทสตรีหรือกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ
งบประชุมเหล่านี้เนี่ยรวมๆกันเนี่ยสูงถึง หกสิบห้า ล้านบาท
ซึ่งมากกว่าเงินสงเคราะห์และฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ
มากกว่าเงินสงเคราะห์ครอบครัวมากกว่าเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะที่ยากลำบากเช่นนี้อีก
เอาสามกรมสวัสดิการของประชาชนมารวมๆกันเนี่ย
ยังจะพอๆกับงบการประชุมเลยค่ะ

แต่ก็ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมงบประมาณที่เกี่ยวกับการประชุมหรือเบี้ยประชุมถึงมีมากขนาดนี้
เพราะเมื่อเรามาดูโครงสร้างการทำงานของคณะกรรมการต่าง
ดิฉันจะขอยกมาแค่สักหนึ่งตัวอย่างพอเพื่อไม่ให้เสียเวลาของสภาแห่งนี้นะคะ
เช่น กรมกิจการเด็กและเยาวชน
ถ้านับตามเอกสารอนุอบรมเนี่ยพบว่ามีคณะกรรมการและอนุกรรมการทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค
ทั้งตามกฎหมายและที่ตั้งขึ้นมาตามกิจกรรมต่างๆเนี่ยรวมกันกว่า ห้าสิบ คณะ

สไลด์ถัดไปค่ะถ้าเรามีคณะกรรมการที่ตั้งตามกิจกรรมต่างๆ
เช่นเราจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติเราก็จะมีคณะกรรมการจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติ
หรือเมื่อมีเยาวชนดีเด่นเราก็ต้องมารับรางวัลเราก็ต้องตั้งคณะกรรมการมาคัดเลือกเยาวชนดีเด่นอีก
และคณะกรรมการสรรหาเยาวชนมาให้คัดอีก
ทำให้การจัดกิจกรรมขึ้นมาสักหนึ่งอย่างแต่ละครั้งเนี่ยมาพร้อมกับภาระการประชุมและตั้งคณะกรรมการ
ทั้งที่คนที่มาประชุมส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นข้าราชการที่มีเงินเดือนประจำอยู่แล้ว
บางคณะจำเป็นค่ะเพราะต้องตั้งขึ้นมาตามกฎหมาย
แต่ก็มีการตั้งอนุย่อยเพื่อมาพิจารณาบางเรื่องเพิ่มเติม
หรืออาจกำหนดส่วนภูมิภาคทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด ซึ่งแต่ละภูมิภาคก็ไม่เหมือนกันนะคะ
ทำให้ภาพรวมเนี่ยเรามีการคณะกรรมการและอนุกรรมการเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ก่อให้เกิดปัญหาทั้งในแง่งบประมาณและแง่ประสิทธิภาพ
เพราะหากมีคณะกรรมการแล้วเนี่ยก็ต้องมีเบี้ยประชุมตามระเบียบที่วางไว้อีก
อย่างเอกสารแค่กรมเดียวนะคะมีการประชุมถึงห้าร้อยหกสิบสองครั้งนะคะ นี่แค่หน่วยงานเดียวนะคะ
ถ้าไม่บอกว่าเป็นเครือข่ายของกระทรวงดิฉันนึกว่าเป็นแชร์ลูกโซ่นะคะเยอะแยะเทอะทะลุงลังมากขนาดนี้
สไลด์ถัดไปค่ะยังไม่หมดค่ะ
เรามาดูกันว่ามีอะไรที่ปรับลดลงได้อีก
เช่นการกิจกรรมการจัดงานอีเวนท์ที่ไม่จำเป็น
ในสถานการณ์โรคระบาดที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่นี้
ยังมีงบจัดงานที่หมดไปกับพิธีการ
หมดไปกับการจัดงานสำคัญกับสถานที่การจัดซุ้มจัดดอกไม้ตกแต่ง
เช่นวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาตินะคะวันอาสาสมัครไทย
ซึ่งเมื่อดูรายการการใช้จ่ายเนี่ยก็เป็นหลักก็จะเป็นค่าเช่าสถานที่
ค่าตกแต่งดอกไม้ค่าทำซุ้มทำนิทัศกาลต่างนะคะ
และอีกอย่างที่น่าสนใจก็คืองบพิธีการที่ใช้ในหมู่บ้านสหกรณ์สองแห่ง
ซึ่งก็คือป่าเต็งป่าละอูและสรรกำแพง
ซึ่งตั้งงบไว้สองล้านบาทเพียงแค่พิธีการอย่างเดียวนะคะ
ในสองที่นี้ ก็ควรพิจารณาถึงความจำเป็นในสถานการณ์ปัจจุบัน
ด้วยค่ะว่ายังจำเป็นอยู่ไหมเมื่อเราย้อนไปดูภาพรวมของงบอุดหนุน
คนยากคนจนของกรมเนี่ยโดนปรับลดลงถึงร้อยละสามสิบ
สไลด์ถัดไปค่ะ นอกจากหน่วยงานการประชุม
งบงานอีเวนต์ก็ยังมีงบดำเนินงานที่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่น
ตัวอย่างเช่นกรมพัฒนาสังคมนะคะเราพบงบประมาณบางกิจกรรม
ที่ก็ต้องตั้งคำถามค่ะว่าเป็นงานตรงกับพันธกิจของกรมของกระทรวงหรือไม่
นะคะไปซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นหรือเปล่า โดยมีทั้งส่งเสริมการทำการเกษตร
ส่งเสริมการท่องเที่ยว งบทำโครงการลงโรงเรียน
ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมีการตั้งงบทั้งอบรมสัมมนา
และดำเนินการต่างๆรวมกันกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท นะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นโครงการโรงเรียนเพียงหลวง
เมื่อไปดูรายละเอียดงบประมาณในปีนี้ตั้งงบทำแผนปฏิบัติการ
วัสดุการเรียนรู้กว่าสี่ล้านบาท เมื่อลองย้อนไปดูกิจกรรมในปีเก่าเก่า
ว่าทำอะไรกันบ้างผลก็ปรากฏว่าการจัดงานอบรมมารยาทค่ะ
ทำจิตอาสาค่ะ ค่ายคุณธรรมค่ะ ซึ่งก็ไม่แตกต่างจากที่กระทรวงศึกษาธิการทำเลย
และถามหน่อยเป็นหน้าที่อะไรของกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ต้องจัดคะ
และทำให้คุณภาพชีวิตประชาชนดีขึ้นยังไง สไลด์ที่เก้าสไลด์ต่อไปนะคะ
อีกตัวอย่างหนึ่งคือ การส่งเสริมการท่องเที่ยวในที่สูง
โดยอบรมเจ้าหน้าที่และกรรมการการท่องเที่ยวบนที่สูงรวมกว่า แปดร้อย คนใน สิบหก จังหวัด
และมีงบส่วนที่ทำไว้ทำบูธท่องเที่ยวนะคะ งานแบบนี้เนี่ย
ทับซ้อนกับหน่วยงานของกรมท่องเที่ยวหรือเปล่าคะ ทททหรือกรมพัฒนาชุมชนของมหาดไทยหรือเปล่าคะ
อย่างเช่นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของกรมที่เคยจัดมาก่อนหน้านี้ก็ต้องทำงานร่วมกับหน่วยงานเหล่านี้อยู่ดี
รวมถึงปัญหาปีนี้เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้การท่องเที่ยวหดตัวลงเป็นอย่างมากพวกเราก็รู้ดีนะคะ
กรมคาดหวังผลลัพธ์อะไรจากโครงการเช่นนี้คะ และถ้าไม่มีความจำเป็นเนี่ยควรพิจารณาปรับลดหรือไม่
นี่ถ้าเป็นสมัยที่ฉันยังทำงานอยู่คงโดนไล่ออกไปแล้วค่ะ เพราะงานตัวเองยังล่าช้าทำได้ไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพ
ยังมีหน้าไปช่วยงานชาวบ้านเขาอีกนะคะ สรุปนะคะ สไลด์สุดท้าย
แม้โครงการหลายตัวอาจมีประโยชน์แต่ในปีงบประมาณหกห้าเนี้ยที่มีปัญหาทั้งจากโควิดและผลกระทบจากการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาล
และกระทบต่อชีวิตประชาชนเป็นอย่างมาก การใช้งบประมาณจึงจำเป็นต้องลดทอนส่วนที่ไม่จำเป็นให้มากที่สุด
จึงจะเห็นว่างบประมาณของกระทรวงพมหรือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
มีงบการประชุมการจัดกิจกรรมที่ไม่จำเป็นและซ้ำซ้อน
ซึ่งเป็นส่วนที่พอจะปรับลดได้อยู่ดิฉันจึงยืนยันนะคะ
ขอเสนอให้ตัดงบประมาณลงจากเดิมให้เหลือเพียง สองหมื่นสองหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านหรือลดลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ